ทิ้งด้วยหมัดซ้ายโอ้มาเป็นชุดเลยครับ เสียหลักจนได้ครับโอ้โดนสวนตุมตามตุมตามนี่แม่วูบวาบเหมือนกันครับทางด้านคมพยัคฆ์
ยักษ์คิ้วหลิวตาให้เลยครับดูครับเอาอีกแล้วครับโดนหมัดขวาจิ้มซ้าย
หมัดขวามาล่วงลับตัวโอ้ยดิ้นเลยครับตรงนี้โอ้ยทิ้งกับลงไปดิ้นครับ
อืมทำเขาอยู่ดีๆครับคุณสุภชิน ยุติการชกเลยครับโอ้โห
คำรามเลยครับเต็งอยู่ห่าง โอ้ โหสวยงามจริงๆครับ
ต้นยกนี่รัวเป็นปืนกลเลยครับทั้งหมัดทั้งศอก
สิบวินาทีจะหมดเวลายกที่หนึ่งแล้วนะครับ ดูครับปักด้วยศอกครับ
แกฟันให้ดูครับหวังผลตลอดเลยครับ
ไม่ว่าจะศอกซ้ายหรือศอกขวาครับ

ต้องบอกว่าลงทุนคือความเสี่ยงครับ
แต่ก็ลงทุนแล้วผลสำเร็จก็มาครับ

หมัดชุดนี้ก็มีอาการเมาเหมือนกันครับ
ตุ๊บปัดตุ๊บเป๋ครับเซถลาล้มลงไป และนี่ครับ
ครับ โอ้
ลำตัวเข้าไปถึงกับดิ้นเลยครับ
นี่ครับซ้ายและจิ้มขวาเติม